เช็คหน่อยต้องฟังให้ดีเลยโดยเฉพาะราศีของคุณนะ
เพราะว่าสามราศีต่อจากนี้ไปนะคะ
จะมีเกณฑ์ปังปังปังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
นี่เลยนะเปิดเผยจากหมอไก่พพาธินีค่ะ
สามราศีมีโอกาสดีให้ชื่นใจ

และดาวเสาจะมีการย้ายราศี
ส่งผลกระทบดวงชะตาให้เปลี่ยนแปลงค่ะ
โดยมีสามราศีที่ดวงดีส่งท้ายปีนั่นก็คือ
ราศีเมษราศีกัน
และปังสุดคือราศีธนูราศีของคุณนั่นเอง

เออจะเป็นยังไงกันบ้าง
ฟังจากหมอไก่เริ่มกันที่ราศีเมษกันก่อนเลยค่ะ
ต้องขอเท้าความก่อนนะคะว่า
ช่วงที่ผ่านมาชาวราศีเมษเนี่ย
คือชีวิตเนี่ยเจออุปสรรคมากนะคะ

ก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมษเนี่ย

มีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการงาน
เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้สู้ต่อไปค่ะ
อีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงดีไม่แพ้กัน

คือดีแบบค่อยเป็นค่อยไป

ก็มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายธุรกิจค่ะ
ค้าขายดีมีกำไรมากยิ่งขึ้น

ก็มีโอกาสที่จะได้พบกับคนรู้ใจ

นั่นก็คือชาวราศีธนูค่ะ

ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย
มีโอกาสที่จะหาเงินได้เรื่อยนะคะ
แล้วก็มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ด้วยค่ะ

ราศีธนูปังสุดนะ
ลาบก้อนใหญ่ก้อนโตด้วย

ดวงดีแล้วฉันก็อยู่บ้านไม่ทำงาน

ทุกราศีแหละขยันทำมาหากิน

ค่ะแล้วก็ตั้งสติด้วยนะคะในการดำเนินชีวิตค่ะ
ไม่ได้บอกคุณผู้ชมนะคะบอกเราเองนี่แหละค่ะ